เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตคงต้องพิสูจน์กันต่อไปนะ
ว่าอะไรเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจริงๆ
เนื่องจากคนไข้มี มีโรคประจำตัว

นะครับ

ในกรณีที่คนไข้มีโรคประจำตัวนะครับ ก็คือเบาหวาน

ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เสียชีวิตได้ง่าย

ส่วนว่าสาเหตุการเสียชีวิตจริงๆอะ
ที่ทำให้เสียชีวิตแบบเฉียบพลันขนาดนั้นเกิดจากอะไรเนี่ย
อย่างที่นำเรียนนะครับก็คงต้องพิสูจน์กันกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ